ได้เวลาไปดูการแข่งขันกันแล้ว

อันนี้ไก่แจ้ ไก่แจ้ออกเทปแล้วชุดที่หนึ่ง เอาไม่ใช่พี่แจ้เหรอ อ้าว
มาดูการแข่งขันที่เน้นการใช้พลังเสียงที่ดิฉันพูดถึง
มันคือการแข่งขันของไก่คุณค่ะการแข่งขันไก่แจ้นับดอกนั่นเอง
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชมการแข่งขันที่สวนสาธารณะ
ด้านหลังสารเจ้าปึงเท่ากงมาหรือที่ชาวกำแพงเพชรเขารู้จักกันในนามของศาลเจ้าพ่อเสือนั่นเอง
กระเป๋าใบนี้เท่นะมีหางด้วย นี่เขาสั่งทำพิเศษเพื่อเอาไว้หิ้วไก่แจ้แสนรักแสนหวงของเขาเลย
ถูกต้องค่ะคุณแต่ละคนนี่เขารักมากเลยรักน้องไก่มากจริงนะคะ
การแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันที่ชมรมอนุรักษ์ไก่แจ้พันธุ์เมืองจังหวัดกำแพงเพชร
พร้อมกับประชาชนผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงไก่แจ้พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเขาจัดร่วมกันจัดขึ้น
กติกาการแข่งขันมีอยู่ว่า ให้ไก่แจ้แข่งขันการประชันลูกคอภายในระยะเวลาสิบห้านาที ยังไง
หลังจากนั้นทางคณะกรรมการก็จะนับคะแนนค่ะว่าไก่แจ้ตัวไหนที่มีเสียงขันดังมากที่สุดจำนวนเสียงขันบ่อยมากที่สุด
หากไก่แจ้ตัวไหนขันได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไปเลย
เท่าที่ผมจำได้นะแล้วถ้าจำไม่ผิดคือเขาเรียกการขันหนึ่งครั้งเนี่ยว่าหนึ่งดอกถูก
ใช่เขาก็เลยเรียกการแข่งขันนี้ว่าไก่แจ้นับดอก

เอกเอียกเอก

คุณไปประกวดไหมคะ เสียงดีจังเลยงานนี้นะคะเป็นการแข่งขันที่โหลุ้นมากคุณเห็นไหม

ทั้งไก่ลุ้นทั้งกรรมการลุ้นทั้งเจ้าของไก่อะค่ะงัดเทคนิคนะคือคนที่งัดเทคนิคคือเจ้าของ

งัดเทคนิคต่างเพื่อที่จะให้ไก่ของตัวเองขันไม่หยุดขันไม่หย่อนขันไม่พักขันไม่เหนื่อย

นอกจากจะได้เพลิดเพลินสนุกสนานกับการแข่งขันแล้วต้องบอกว่าการแข่งขันนี้นะคุณผู้ชมจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการจัดงานก็เพื่ออนุรักษ์ไก่แจ้พันธุ์พื้นเมืองนั่นเอง
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านที่เลี้ยงไก่แจ้พื้นเมืองน้อยลงทำให้ในพื้นที่โอ้โหเขาบอกว่าแทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็เลยเกิดเป็นการประชันขันแข่งไก่คันอะไรนะ ประชัน
แข่งขันไก่ขันเออถูกแล้วเป็นการแข่งขันไก่แจ้นับดอกแบบนี้ขึ้นมา การแข่งขันขันไก่ของไก่

รู้สึกแบบลูกคอคุณแบบแสบคอมาก

แต่ก็เป็นการอนุรักษ์ไก่แจ้พันธุ์พื้นเมืองเอาไว้นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ